กรณีที่โลกออนไลน์เขามีการแชร์ต่อกันเลยนะฮะ
กรณีที่เด็กเก้าขวบปสี่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดพระนครสิทธิยาเนี่ยโอ้โหดูสิ
เนื้อตัวเนี่ยเขียวช้ำไปหมด แล้วช้ำหนักเลยนะ
ก้นขาโดนหมดเลยค่ะ
ใช่ครับน้องอายุเก้าขวบเองนะครับ
แล้วก็น้องบอกว่าถูกครูสอนภาษาไทยเนี่ย
ตีและใช้ไม้กระบี่กระบองตีเข้าไปเกือบสามสิบทีนะครับ
ตอนนี้เด็กไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว
สภาพของเด็กเก้าขวบช้ำทั้งตัว
และระบุว่าครูโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
แค่เด็กไม่ทำการบ้านต้องทำโทษกันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช้ไม้ดาบกระบี่กระบองตีจนหักแล้วก็ตีซ้ำอีก
เด็กนับกันได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ที
ตั้งแต่สามโมงเช้าเก้าโมงเช้านะฮะเด็กนั่งเรียนไม่ได้
ต้องยืนเรียนทั้งวันถึงโรงเรียนเลิก
กว่าจะปั่นจักรยานกลับบ้านได้เกือบหกโมงครึ่ง
ตอนเย็นมีการสั่งเด็กไม่ให้กลับไปบอกผู้ปกครองอีก
พวกเราเรียนมาอย่างเรียนมาเนี่ยในโลกโซเชียลเขาบอก
ไม่ใช่พวกเรานะขออภัยคุณผู้ชม
เพราะครูเรียนมายังไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ต้องให้มันออกสถานเดียวฝากพอโรงเรียนจัดการด้วย

หลังจากนั้นกลายเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบการทำโทษของครูคนนี้แหละครับ
ล่าสุดนะเมื่อวานี้เราก็ไปคุยกับเด็ก
เด็กที่ถูกครูตีชื่อน้องซีวัยเก้าขวบ

คือน้องบอกไม่อยากไปโรงเรียนแล้วอะ
ใครจะอยากคุณเด็กก็ต้องกลัวนะฮะจิตตกนะฮะ
ส่วนสภาพตามเนื้อตัวและก้นยังพบรอยเนื้อแตก
ฟกช้ำดำเขียวทั้งตัวแล้วครับ

เห็นชัดเลยนะฮะโดยเฉพาะก้นเนี่ยนะครับแล้วก็หลังแล้วก็ขาเนี่ยนะครับ
ซีเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สองกันยายน
ช่วงสิบโมงเช้าซึ่งเป็นวิชาภาษาไทย
ครูผู้หญิงที่สอนภาษาไทยผมนะครับ
ให้ผมส่งการบ้านที่ครูสั่งไว้

เนื่องจากผมทำการบ้านไม่เสร็จ
ลงโทษตีไม่ยั้งเลย
ผมทนไม่ไหวครับผมเจ็บผมวิ่งหนี
ครูมาจับมาจับผมและตีซ้ำอีก
แล้วบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณประโยคนี้สำคัญเหมือนกัน

บอกว่าครูบอกว่ามึงเป็นลูกเทวดาหรือไง

จับน้องซีมาฟาดซ้ำ ยี่สิบสามสิบ ทีนะครับ
ซีก็ต้องเรียนต่อด้วยความเจ็บปวด

เนื่องจากครูสั่งห้ามบอกใครนะครับ
บ่นครับ ทำการบ้านไม่เสร็จอะไรมั่งครับ แล้วก็ลืมครับ ทำการบ้านไม่เสร็จ ไม่ได้ทำการบ้าน เขาตีเราเนี่ยเขาเขาฟาดเลยไหมหรือว่าเขาเขาทำยังไง
เปล่าแล้วเขาบอกว่าจะบอกบอกใครไหมหนูก็บอกเปล่า

จะลูกเทวดาหรือว่าลูกตาศรีตาสาก็ตีเขาแบบนี้ไม่ได้ค่ะ นะครับ

มาตั้งแต่เล็ก ยอมรับว่าลูกของเธอเองดื้อและไม่ค่อยตั้งใจเรียน ที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไร คุณครูที่เค
สอนอยู่ชั้นประถม หนึ่งถึงสาม จะโทรมาแจ้งเธอ แล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหากับคุณครูมาโดยตลอด
ซึ่งไม่ใช่ใช้วิธีแบบครูภาษาไทยคนนี้

ตกใจกับสภาพเมื่อเธอเห็นลูก
บอกว่าแบบนี้ไม่น่าจะเรียกว่าตีแล้ว
เรียกว่าจะฆ่าลูกของเธอดีกว่ามั้ง
ลูกดื้อตีเลยจัดการเต็มที่
ก็คือเต็มที่หมายถึงว่าแบบเอาให้พอในขอบเขตอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราเอาลูกไปเรียน
คุณครูก็ต้องตีสั่งสอนอยู่แล้วเพราะว่าคุณครูอะ
เขาตีก็เพื่อที่อยากจะให้เด็กได้ดีอยู่ในกรอบในเกณฑ์
แต่ว่ามาตีแบบเนี้ย ความรู้สึกคุณแม่นะแบบ
ถามตัวเองว่าคุณครูคนนั้นเขาจะฆ่าฆ่าลูกเราหรือเปล่า
แม่บอกว่าบาดแผลรอยช้ำมันรักษาได้
แต่บาดแผลจิตใจของเด็กมันไม่สามารถรักษาได้ ค่ะ
ด้านพ่อของเด็กบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมา
ยังไม่เคยเห็นหน้าครูหรือว่าได้ยินเสียงครู

ในวันที่เกิดเรื่องหากครูเข้ามาหรือว่าโทรมาหาพ่อแม่
มาคุยเลยบอกว่าตีเด็กนะตีเพราะอะไร
ตรงนี้พ่อจะยอมรับได้เพราะทุกคนทำผิดพลาดได้
แต่ครูคนนี้ไม่มีแม้แต่สักครั้งที่จะมาแสดงความรับผิดชอบนะครับ
ส่วนทางด้านของผู้บริหารโรงเรียนว่ายังไงนะครับ

ทางผู้มนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุ

ก็ได้มีการถูกเชิญประชุม
ผู้มนวยการโรงเรียนคณะกรรมการสถานศึกษา
จากไปเยี่ยมเด็กที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว
ผู้มนวยการโรงเรียนยอมรับว่าการกระทำดังกล่าวของครู
ถือว่าเป็นการลงโทษที่เกินกว่าเหตุ
ซึ่งส่วนของตัวครูก็ยอมรับผิด
มาคุยกับพอแล้ว ยอมรับผิด ค่ะ
บอกว่าลงโทษจริงแล้วก็ขอโทษที่ไม่ทันยั้งมือ
ตอนนี้มีการรายงานไปที่สำนักงานเขตพื้นที่ปฐมศึกษาเขตสองแล้ว
โดยมีคำสั่งให้ครูคนนี้ไปช่วยราชการชั่วคราว
สำนักงานเขตพื้นที่ปฐมศึกษาเขตสองแล้ว
ในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวนนะครับ
มนวยการบอกว่าถ้าผิดว่าไปตามผิด
ก็ต้องมีบทลงโทษต่อไปจะหักเงินเดือนหรือว่าจะให้ออกอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนเรื่องความผิดทางกฎหมาย
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ปกครองในการที่จะไปร้องต่อตำรวจนะครับ
เพื่อสืบสวนสอบสวนต่อแล้วก็ลงโทษต่อนะครับ